เรามาดูข่าวกันนะครับนี่ข่าวนี้
สลังเฮโยผมก็ผมก็ไม่ถนัดภาษาเกาหลีนักนะ
แม้ว่าจะดูบุคลิกเป็นโอป้านะ เออ

ไม่ตอนแรกคลิปนี้ที่เห็นนึกว่าหยอกกันนะ
แต่นี่คือมันเป็นการล้อเลียนเป็นการเยาะเย้ย
จริง เออแต่ก็ต้องดูนะคือ
คือกลุ่มคนที่มาขโมยกลุ่มวัยรุ่นนี้
ที่เขามาทำท่าแบบนี้เขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจจะเยาะเย้ย

อันนี้ภาพต้นเหตุก่อนเลย นี่ต้นเหตุก่อนเลย ค่ะ
เขาถือรองเท้ามาคืนไว้หน้าห้องแล้วก็ทำท่าทำทางแบบนี้
ชูมินิฮาร์ดยิ้มแย้มแจ่มใสโบกไม้โบกมือ
แล้วก็สรังเฮโยสรังฮัมนิดาแบบนี้นะฮะ
ก็กลายเป็นประเด็นนะครับที่ตำรวจจะต้องตามรวบตัว
เพราะว่ากลุ่มนี้ถือว่าเป็นแก๊งขโมย
ขโมยรองเท้าหน้าห้องภายในตึกเจ็ดสิบแปดชั้นสอง
โครงการหมู่บ้านเอื้ออาทรเทพารักษ์สามจังหวัดสมุทรปราการ
คือมันเป็นคลิปสองคลิปคลิปนี้ก่อนนี่คือคลิปแรก
คลิปแรกคือแก๊งวัยรุ่นแก๊งนี้ขึ้นมาบนอาคาร
แล้วก็มาหยิบรองเท้าผ้าใบอาดิดาสสีเทาดำของผู้หญิงไปหนึ่งคู่
คือรองเท้าเนี่ยวางหน้าห้องแล้วก็แก๊งวัยรุ่นสี่คนเนี่ย
ก็หยิบรองเท้าไปนะครับคือเจ้าของรองเท้าแล้วเป็นเจ้าของห้องด้วย
ก็คือนางสาวพิมทิสาศรีโสดาอายุ สามสิบสี่ ปีนะครับ
เธอก็บอกว่าเธอตอนเช้าเนี่ยนะฮะตอนเช้าของวันที่สิบสี่มกราคม
เธอออกมาจากห้องเพราะปกติจะวางรองเท้าไว้หน้าห้องแบบนี้
ไม่ได้สนใจรองเท้าคู่นี้มากแล้วเพราะว่าก่อนหน้านั้นคือ
เธอทำงานที่โรงงานเธอจะใส่รองเท้าคู่นี้ไปทำงาน
แต่ช่วงนี้เจอเรื่องของโควิดสิบเก้า โรงงานเขาก็หยุด ไม่ได้ไป
เธอก็เลยไม่ได้ใส่รองเท้าคู่นี้ไปทำงาน
ก็เลยวางไว้หน้าห้องพร้อมกับรองเท้าแตะคู่อื่นนะครับ
และทีนี้พอวันที่สิบสี่มกราคมเธอจะต้องไปทำงานที่โรงงาน
กะจะใส่รองเท้าคู่นี้เอ๊ะมันหายไปไหน
ก็เลยเปิดดูกล้องวงจรปิดซึ่งกล้องวงจรปิดเนี่ยติดไว้หน้าห้องของเธอเองนะครับ
พบว่ากล้องวงจรปิดจับภาพได้ว่าวันที่สิบมกราคม
นี่คือเหตุการณ์วันที่สิบมกราคมนะฮะ
มีผู้ชายสี่คนคนหนึ่งสวมหมวกกันน็อกเต็มใบเลย
แล้วก็เป็นคนที่มาชี้แล้วก็มาหยิบรองเท้าไป
ส่วนอีกสามคนไม่ได้สวมหมวกนะครับ
จากนั้นก็เดินไปเดินลงอาคารไปพร้อมกับรองเท้าของเธอนะครับ
เจ้าของห้องก็คือคุณพิมพิสาก็เลยเอาคลิปนี้
เข้าแจ้งความกับตำรวจสพบางพลีสมุทรประการ
แล้วก็นำคลิปนี้ไปโพสต์ลงในกลุ่มไลน์หมู่บ้าน
เพื่อเตือนภัยแล้วก็ให้ช่วยกันตามหาโจรแก๊งนี้

ภาพจากกล้องวงจรปิดจับคลิปจับภาพคลิปนี้ได้คุณ

แก๊งนี้สวมหมวกกันน็อกมาเต็มใบทั้งสี่คน
เอารองเท้าผ้าใบของคุณพิมทิสามาคืนไว้หน้าห้อง
แล้วก็ทำท่าทางสารังเฮโยบอกรักชูมินิฮาร์ดใส่กล้องนะครับ
ลักษณะสนุกสนานไม่สะทกสถานไม่ละอาย
แต่ทีนี้เจ้าของห้องเขาไม่สนุกด้วย
คุณพิมทิสาบอกไม่สนุกด้วย
มันยิ่งน่ากลัวเพราะเขาขโมย
ตอนขึ้นมาขโมยก็ขึ้นมาง่าย

ความปลอดภัยในการพักอาศัยบนอาคารอยู่ตรงไหน
และอีกอย่างเธอมีบุตรสาวอาศัยอยู่ด้วย
และกลุ่มวัยรุ่นแบบนี้สามารถเดินเข้าออกตึกได้อย่างง่ายดาย
ง่ายต่อการที่คนร้ายจะเข้ามาก่อเหตุลักษัพ

เธอบอกว่าแต่ก่อนรองเท้าของเธอเคยหายไปแล้ว
เธอก็เลยลงทุนซื้อกล้องวงจรปิดมาติดไว้หน้าห้องเอง

ใช่และครั้งนี้กล้องวงจรปิดก็สามารถจับภาพโจรสรังเฮโยนี้ได้นะฮะ
ล่าสุดวานนี้นะครับทางผู้ปกครองของวัยรุ่นทั้งสี่คน
คือวัยรุ่นอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปี
ได้พากลุ่มวัยรุ่นทั้งสี่คนเนี่ยคุณมามอบตัวกับตำรวจสภบางพลีแล้วนะ
โดยสี่คนนี้นี่ฮะสวมหมวกกันน็อกมาบ้างใส่หมวกมาบ้าง
ยอมรับว่าเป็นวัยรุ่นสี่คนในกล้องวงจรปิดจริง
และเพิ่งจะก่อเหตุครั้งแรกนะครับ
ทั้งสี่คนก็สารภาพบอกว่าทำงานเป็นเด็กรถขนของ

หลังจากเลิกงานนะฮะเมื่อวันที่สิบมกราคมนะ
ก็พากันขี่มอเตอร์ไซค์มาหาเพื่อนรุ่นพี่

และทีนี้ก็คิดยังไงก็ไม่รู้ก็ไปอีกตึกนึงเนี่ย
เดินอยู่ตามตึกนะฮะแล้วก็ไปขโมยรองเท้าที่วางอยู่หน้าห้อง
เพื่อจะนำไปใส่โดยที่ไม่รู้นะฮะว่ามีกล้องวงจรปิด
ต่อมาเพื่อนรุ่นพี่ที่พักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทรแห่งนี้
พวกเขามาหาเนี่ยนะฮะก็บอกพวกเขาบอกว่า
เจ้าของรองเท้าเนี่ยได้นำคลิปวีดีโอที่พวกเขาขโมยรองเท้าไปเนี่ย
มาออกมาแฉในไลน์ของหมู่บ้าน

ทีนี้พวกเขาทำไงดีล่ะเอองั้นเอามาคืนดีกว่า
ตัดสินใจวันที่สิบห้ามกราคมก็เลยเนี่ย
หมวกกันน็อกกันทั้งสี่คนเลยปิดบังใบหน้าไว้
แล้วก็เอารองเท้ามาคืนที่ห้องเดิม
แล้วก็ที่ทำท่าทำรูปหัวใจสลังเฮโยเล่นกับกล้องวงจรปิดเนี่ย
ทำไปไม่ได้ต้องการจะเย้ยหยันเจ้าของห้อง
แต่ว่า แต่ว่าคึกขนอง
ทำไปเขาก็ยังรู้สึกคึกขนองสนุกสนานเขาไม่ได้ตั้งใจ
เขาบอกแบบนี้นะเขาบอกตามภาษาวัยรุ่น
เอามาคืนแล้วก็บอกรักเจ้าของห้องหน่อย
เหมือนเหมือนเป็นการแสดงออกโดยไม่ใช้ภาษาใช้ภาษากายแทน
ภาษากายแทน ขอโทษนะรักนะหยอกนะอย่างนี้หรือเปล่า
ประมาณนั้นไม่ได้ตั้งใจจะเย้ยหยัน
หรือว่าจะเยาะเย้ยเจ้าของห้องนะฮะ
แต่ทีนี้อย่างที่บอกเจ้าของห้องก็ไม่สนุกด้วยนะฮะ
ก็ต้องดำเนินคดีแหละ นะครับใช่แล้วอย่างเงี้ยมันถือว่า
ขโมยไปแล้วต่อให้เอามาคืนแต่ความผิดมันสำเร็จแล้วถูกไหม
เหตุมันเกิดขึ้นแล้วนะฮะตำรวจสพบางพลีก็สอบปากคำนะครับ
แล้วก็วันนี้ต้องนำตัวไปส่งสารเด็กและเยาวชน
ตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วก็นัดมาสอบปากคำ
หน้าสหวิชาชีพกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เหล่านี้ก็ต้องมีคำพูดใหม่นะ

มีอันฮัมนีดา
อันนี้แปลว่าขอโทษภาษาเกาหลี